ทุกคนยังคงติดตามกันอยู่กับกระแสโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ
วงการโดนผลกระทบรวมไปถึงวงการบันเทิงหลักเลย
เลื่อนทั้งเลิกกันไปก็หลายงานนะคะ

พี่ตายอรไทยกับไผ่พงศธรค่ะโดนยกเลิกงานโชว์ตัวในเดือนนี้
แล้วก็เดือนหน้านะจริงเนี่ยเดือนหน้าโอ้โหหลายคนบอกว่าเป็นเดือนสำคัญนะ
เพราะว่าเป็นเดือนเทศกาลสงกรานหลายที่เนี่ยยกเลิกกันไปนะคะ

แต่พอพี่สื่อมวลชนกระแสถามว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ย
มันหนักถึงเจ็ดหลักหรือเปล่าก็คือหลักล้านหรือเปล่า
ทั้งคู่ไม่ยอมปรีปากนะฮะ
พูดแค่เพียงว่าต้องนึกถึงสุขภาพก่อนเงินทองค่ะ

ตอนนี้ก็สิบกว่าแล้วครับสิบกว่างานแล้ว
อีกสองงานก็หมดแล้วครับ ถึงไหม

ก็ถือว่าพักผ่อนครับพักผ่อนครับหยุดช่วงปีใหม่ครับหยุดยาวสงการครับ

เสากิโลเหรอครับ อ๋อไม่หรอกครับผมว่าจริงเราก็
ทำงานก็ปกติอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องของรายได้
เงินไม่สำคัญถ้าเกิดเป็นโรคนี้ขึ้นมาจริง
หรือติดเชื้อจริงผมว่าเงินสักเท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้ว
ช่วงสงกรานก็ถูกยกไปเป็นช่วงเทศกาลสงกรานเลยนะคะ
วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาจะแบบมีเสียงโทรศัพท์มาหรือเปล่า
ยกนะคะหรือว่าเลือดอะไรอย่างนี้ค่ะก็แบบ เตรียมรับไว้ทุกวัน
ก็ต้องเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คู่นี้ก็ยอมรับกันไปชิลถือว่าเป็นการพักผ่อน

เขาไม่ได้มีงานแค่แบบงานร้องเพลงต่าง
งานบวชงานบุญเขาก็รับหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยแคนเซิลกันไปเยอะแยะเลย
แต่อย่างที่คุณภัยบอกมีเงินถ้าสุขภาพไม่ดีมันก็ไม่ได้ใช้
ใช่ค่ะถูกต้องที่สุดเลยนะคะที่สำคัญคือสองคนนี้เนี่ย
ค่าออกงานเนี่ยแต่ละทีเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเยอะมากนะ
ที่เสียไปเนี่ยแตะเลขเจ็ดหรือเปล่าเจ็ดหลักหรือเปล่า
นี่ก็เดี๋ยวรอถามกันดูอีกทีนึงนะคะ